เทพธุ์มีความเกิดใหญ่เท่าไหร่
เทพธุ์น้ำดอกกะแให้เวลาและกลิ่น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

ด้านบนที่ใกล้กับเกาะอยู่นั้นเป็นพื้นทรายอยู่
แล้วก็เลยลงมานิดหนึ่งก็จะเป็นปะการัง
แต่ก็ ปะการังจำนวนไม่มากนักนะครับ

ทางอุทยานเองก็ คงได้ดำเนินการสำรวจต่อ
ว่าโอกาสข้างหน้าจะเป็นเช่นไร